น้ำใสไหลเย็นมากเลย
จุดนี้แหละคุณผู้ชมที่ว่ากันว่าเดี๋ยวมีกุ้งมาเดินขบวน
แล้วปรากฏการณ์นี้จะมีให้ชมปีละครั้งเท่านั้นค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
ช่วงนี้อากาศมันก็ดีอะเนาะ
แต่ว่ามันอาจจะมีฝนตกมากวนใจบ้างถือซะว่าทำให้เราได้รับดับร้อนกันได้
แต่จะตกแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อย
ให้ข้อมูลการพยากรณากาศตรงกันนะคะว่า
ช่วงนี้จะมีฝนตกชุกตอนกลางของประเทศคือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
รวมถึงภาคใต้ตอนบนเนื่องมาจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมประจำฤดูเนี่ย
มีกำลังแรงตอนบนก็จะมีร่องฝนพาดผ่านตอนกลางค่ะ
ทำให้ฝนตกชุกตกกระจายหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่รับลมอย่างด้านตะวันตกของประเทศไทย
หรือแม้แต่บริเวณที่รุ่มต่างนะคะก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วย
ส่วนคลื่นในทะเลค่ะโดยมากก็จะมีคลื่นสูงฝั่งอันดามันสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดใดที่มีฝนเนี่ยนะคะก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ก็ต้องแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งเพื่อความปลอดภัยกันด้วยค่ะ
ส่วนสภาพอากาศโดยรวมนับแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นอย่างไรตรวจสอบรายละเอียดกันนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะเช้าเช้าตามยอดดอยยอดภูมีหมอกกับมีฝนลดลงนะ
แต่ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่มีลมพัดแรงค่ะ
ดังนั้นพื้นที่ลาดเชิงเขาต้องระวังดินโครนถล่มด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงที่เกิดฝนจะมีลมพัดแรงดังนั้นพื้นที่ที่ฝนตกซ้ำซาก
ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มด้วยค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลภาคตะวันออกจะมีฝนแล้วมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
สำหรับภาคใต้ค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งตกได้มากถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
สำหรับพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรเช่นกัน
เรือเล็กงดออกจากฝั่งและงดกิจกรรมทางทะเลไว้ก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งบางพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่มีต้นไม้เยอะมีลมพัดแรง
เตรียมการรับมือและเตรียมพร้อมปัญหาน้ำท่วมรอการระบายกันเอาไว้ด้วยนะคะ
เตือนกันก่อนเลยค่ะว่าปีนี้ช่วงนี้นะคะฝนจะเยอะเป็นพิเศษแต่โดยรวมแล้วฝนในฤดูฝนปีนี้จะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นับจากปีที่แล้ว
ดังนั้นค่ะถือเป็นโอกาสดีที่เกษตรกรจะได้สำรองน้ำส่วนบ้านใครนะคะใช้น้ำฝนในการใช้ทำมาหากิน
ก็ขอให้กักเก็บเอาไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเนี่ยฝนจะลดลงแล้วค่ะ
ตอนนี้รอไปชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนก่อนนะอยู่ที่แก่งลำดวนจังหวัดอุบลราชธานี
ใครเห็นภาพสวยแบบนี้อย่าลืมส่งมาอวดกันด้วยนะคะ